ระเบิดอะไรก่อน ระเบิดจากอะไรก่อน
ร้านขายของชำแห่งนี้ที่จังหวัดแม่ห้องศร
คุณผู้ชมดูแรงระเบิดนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องข่าว
อ้าว นั่นน่ะ โอ้ย
นั่นน่ะ พี่เบิร์ตเดี๋ยวก่อนภาพอย่างนี้
เกิดในไทยเหรอ ไทยแม่ฮ่องสอน
นี่ครับคุณผู้ชมครับร้านขายของชำไม่ใช่แค่ร้านเดียว
ข้างปังปีนาศไปด้วยเลย
นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะพินาศไหม
พินาศไหม ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อคุณผู้ชม
บันทึกภาพขณะเกิดเหตุระเบิดหน้าร้านขายของชำเอาไว้ได้

แรงระเบิดนะครับคือจริงมันมีแสงเกิดขึ้นก่อน
ตามที่เราเห็นภาพใช่ไหมแล้วคราวนี้มันระเบิดรุนแรงมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ฮะ
ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในตลาดปางมะผ้า ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอปางมะผ้า
ครับแรงระเบิดทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนนะขณะที่ร้านค้าละแวกแถวนั้นเนี่ยก็รวมไปถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสสาขาแถวนั้นนะครับ

คือเป็นวงกว้างนะความเสียหายเพราะแรงระเบิดมันแรงจริงๆ

ระเบิดอะไรได้ถึงแรงขนาดนี้แล้วมีไฟนำมาก่อน

สำหรับสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นคาดคาดนะ
คาดว่าอาจจะเกิดถังก๊าซระเบิดคุณผู้ชม
ซึ่งตรงนั้นคือที่เขาคาดเพราะว่าอะไร

ก็ต้องใช้ก็มีถังก๊าซนะฮะ

อีกรายงานข่าวหนึ่งก็บอกว่า
มีการเอาพวกดอกไม้ไฟพลุเพราะใกล้ช่วง

เอามาเก็บเอาไว้เดี๋ยวรอดู
เพราะมันมีไฟวาบขึ้นมาก่อนด้วยแบบนี้ปับแบบนี้
มันเกิดขึ้นจากอะไรแต่ ที่

ที่เห็นชัดที่สุดคือความเสียหายเห็นไหม

ระเบิดร้านขายของชำฮะ